หลายคนก็งงว่าโพสต์ทำไมแต่ว่ามันมาสะดุดตรงที่ข้อความประกอบภาพนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนโอ้โหพออ่านแบบนี้ปุ๊บก็เริ่มกรี๊ดกันนะว่า
จะมีทายาทให้กับบีน่ากับบุ๊กลินหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ก็เชียร์ให้มีน้องอีกสักคนสองคนให้ฝาแฝดบีน่ากับบุ๊กลิน
คือเข้าใจว่าน่าจะมีน้องแล้วหรือเปล่า
โดยคุณแม่คนสวยนานาเองก็บอกว่ายังไม่มีนะคะคุณใจเย็นก่อน
แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าอยากจะมีทายาทเพิ่มแต่ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ซึ่งก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าภายในปีหรือสองปีนี้ค่ะ
ปีหน้าหนูมีน้องหรือเปล่าคะ?

เป็นช่วงก็พยายามแหละ
แต่คนนี้ก็อยากมีอยากมีน้องอะไรคะน้องผู้หญิงผู้ชาย

ผู้หญิงคือเขาอยากมีมากคนนั้นเขาอยากมีเขาก็หวังอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือจริงแล้วเราก็เรื่องแบบนี้นะนะว่ามันเป็นเรื่องของดวงหรืออะไรหลายอย่างด้วยอะไรอย่างนี้
นานก็เป็นมีปัญหานิดหน่อยกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงก็หมอก็บอกว่าถ้าจะมีก็มีได้
ก็เลยโอเคเป็นธรรมชาติไปก่อน
แต่บางคนตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยโพสต์รูปภรรยาสวยแบบนี้เนี่ยเป็นภาพเดี่ยวด้วย
เป็นการง้อภรรยาหรือเปล่าหรือว่าไปทำอะไรให้คุณภรรยาเขาน้อยใจหรือเปล่า
คงจะไม่ใช่แหละก็น่าจะเป็นเรื่องลูกนี่แหละ